กันหน่อยค่ะคุณผู้ชมเป็นคุณผู้ชมจะทำยังไง
นั่งอยู่ในสำนักงานแท้จู่มีอะไรเข้ามาในสำนักงาน

แต่สิ่งที่ได้ยินจริงคือเป็นเสียงกรี๊ด
แล้วก็เสียงเรียกชื่อตัวคุณที่เขาเข้ามานั่นแหละค่ะ
เนี่ยอยู่แบบนี้ในสำนักงานแท้

ที่มันหนีเข้ามาคุณทัศนัยคือมันหนีหมา
หมาน่ะมันไล่ตัวเงินตัวทองมาแต่เห็นพี่เสื้อขาวเมื่อกี้ไหมคะ
วิ่งออกไปนอกออฟฟิศแล้วก็ปิดประตูขังเพื่อนอีกสองคน

คุณพี่เสื้อขาวที่วิ่งออกไปเนี่ยเป็นเจ้าของสำนักงานชื่อพี่อังคณา
อังคณาบอกแบบนี้บอกว่าความที่ตกใจ
รีบออกไปให้คนมาช่วยจับตัวเงินตัวทอง
แฮชแท็กเลยขังเพื่อนไว้กับตัวเงินตัวทอง

สารสิคือมันทำอะไรไม่ถูกอะนะตอนนั้น
ขึ้นไปยืนบนเก้าอี้แล้วก็ร้องกรี๊ดกรี๊ด
นี่คือคนไปดูประมาณเกือบสองแสนครั้งนะ
แล้วก็มีคนถามด้วยขอดูแบบไม่ไม่แบบ

พี่ขังเพื่อนไว้กับตัวเงินตัวทอง

มีคนไปถามเหมือนกันว่าขอดูตอนจับหน่อยเขายังไม่ได้เอามาลง